มาที่ต่อธนภพนะคะก็มุมมองหลากหลายเรื่องความรักทีเดียวสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะ
แล้วก็เมื่อวันก่อนเขาไปให้สัมภาษณ์ในนิตยสารฉบับหนึ่งนะ
เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าเข้าหาผู้ชายก่อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองเป็นอีกหนึ่งทัศนคตินะของคนรุ่นใหม่เนาะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นฝ่ายเข้าหาผู้ชายก่อนไม่ใช่เรื่องผิดหรือว่าดูแรดในสายตาคนอื่นนะ
อันนี้หนุ่มต่อเขาได้บอกเอาไว้นะคะซึ่งเป็นบทสัมภาษณ์นี้เองค่ะคุณผู้ชม
ทำเอาชาวเน็ตบางคนนะตีความว่าหนุ่มต่อนั้นสนับสนุนให้ผู้หญิงเข้าหาผู้ชายก่อน
แบบนี้มันดูไม่งามหรือเปล่า รวมถึงกลุ่มคนโลกสวยนะในโซเชียล
ก็คิดต่างกับเจ้าตัวนะในเรื่องนี้ค่ะก็เหมือนจะไม่เห็นด้วยนะกับความคิดนี้สักเท่าไหร่
เดี๋ยวหนุ่มต่อคิดยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ที่บอกว่าให้ผู้หญิงเข้าหาจีบผู้ชายบ้างเพราะว่ายุคนี้ผมเชื่อว่าผู้ชายที่ขี้อายก็เยอะ
แล้วผู้ชายที่ขี้อายผมว่าบางคนเขาไม่ได้มีทัศนคติว่าการที่ผู้หญิงเข้าหาผู้ชายแล้วเป็นเรื่องไม่เหมาะสม
สุดท้ายแล้วยุคนี้เราเรามีสิ่งที่เรียกว่าความเสมอภาคกันในเรื่องเพศอยู่อะไรอย่างนี้
ถามว่าคำว่าแรดมันเป็นสิ่งไม่ดีเหรอ?
ก็คือถ้าจะเปรียบเป็นสัตว์ชนิดนึงก็ได้หรืออะไรก็ได้
คือผมไม่ได้บอกว่าแรดนี้ผมหมายถึงว่าเป็นคำด่าอะไรอย่างนี้ครับไม่ได้หมายถึง
ถามว่าสนับสนุนไหมไม่ได้สนับสนุนแต่แค่แค่เป็นการโปรยว่าไม่ได้อยากให้กลัวขนาดนั้น
ผมไม่ใช่คนที่โลกสวยตลอดเวลาเออผมก็มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วผมก็เชื่อว่าทุกๆคนก็มีความคิดเป็นของตัวเอง
บทสัมภาษณ์เพิ่มเติมเขาบอกว่าผู้หญิงทุกคนทุกคนรู้นะว่าไอ้ตรงไหนเนี่ยมันคือแบบว่าเกิน limit ของความกล้าแสดงออกมากไป
ความแรดคือเส้นเส้นผ่าระหว่างความแรดกับความกล้าแสดงออกเนี่ยมัน ล้ำๆกันอยู่นิดเดียวแต่ดิฉันเข้าใจความหมายของคุณต่อนะ บาง
เพราะว่ามันเป็นการแสดงออกความเห็นเป็นการแสดงออกทางด้านทัศนคติของตัวเขาเอง
เขาไม่ได้ต้องการที่จะไปแบบว่าสนับสนุนให้ใครออกมาอยู่ก็เอามาแรดกันเถอะ
ใช่ต้องใจเย็นนะคะ